คุณผู้ชมคะมาดูเปิดศึกกันกลางตลาดนัดเลยค่ะ
ฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นพ่อค้าขายของ
อีกฝ่ายหนึ่งเป็นสทสมาชิกสภาเทศบาล

เรื่องของการแบ่งล็อกขายไม่ลงตัว
แล้วเปิดศึกครั้งนี้มีคนเจ็บด้วย
พ่อของพ่อค้าก็ได้รับบาดเจ็บ
คนไปห้ามห้ามศึกห้ามทับ
โดนขวนคอค่ะดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อย

โอ้โหดูสิคะเดือดเลยอะ
เดือดตรงกลางตลาดนั้นเป็นภาพแบบนี้ค่ะ

เหตุการณ์ที่มันชุนละมุนชุนละเกกันเนี่ย

พอเขาได้รับแจ้งเขาต้องรีบไปเลยจะไปห้าม
จุดนี้พิกัดนี้เนี่ยเดี๋ยวบอกก่อนนะคะ
อยู่ตรงตลาดหน้าสารกลางจังหวัดชนบุรี
ที่ตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ

จัดล็อกขายของไม่ลงตัว

ก็เลยนัวกันแบบดุเดือดแบบนี้
พอตำรวจเข้าไปถึงนะตำรวจที่สพเมืองชนบุรี
แยกย้ายกันแล้วค่ะไปถึงได้แยกย้ายกันแล้ว

ตอนที่ตำรวจไปถึงเจอคุณตาคนนึง
อายุเจ็ดสิบกว่าปีคุณตาวีระนาคาจรูนสิทธิ์
สภาพคุณตาเดี๋ยวจะให้ดูนะ
เอาทีละคน คือฝั่งขวาก่อนที่วงกลมอะอันนั้นคือคุณตาที่ได้รับบาดเจ็บ โอ้โหนี่ตรงคอใช่ไหมต้นคอ
คุณตาได้รับบาดเจ็บคืออะไรคิ้วขวาแตกเป็นแผลฉีกขาด

คุณตาเป็นพ่อของพ่อค้าที่มีเรื่องกับสอทอ
แล้วฝั่งเนี่ยวิชานพก้าวอายุห้าสิบเอ็ดปีเนี่ยคือใคร
คือคนที่ไปห้ามทับไปห้ามศึกดูสิคนที่ไปห้ามที่เป็นแผลตรงคอ
โดนขวนค่ะ นักข่าวของเรานะคุยกับลูกของคุณตา
ก็คือคนที่มีเรื่องกับสอทรนั่นแหละคุยกับลูกก็คือนายสุกิจค่ะ
บอกแบบนี้บอกว่าอ๋อเจ้าหน้าที่เทศบาลนะนะ
เขามาจัดล็อกขายของให้กับพ่อค้าแม่ค้าใช่ไหม
แต่มันไม่ลงตัวเนี่ยก็เลยมีปากเสียงก็เลยทะเลาะกัน
แล้วฝ่ายเทศบาลเขาไปตามคนมาเพิ่ม
พอตามมาเพิ่มคุยกันไม่จบก็เลยมีการชกต่อยกัน
พ่อผมเนี่ยอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วโดนเจ้าหน้าที่เทศบาล
พุ่งเข้ามามาทำร้ายผมมาทำร้ายพ่อผมจนคิ้วพ่อผมแตก
แล้วหลังจากนั้นผมเข้าไปช่วยพ่อสิ
ลูกที่ไหนจะทนเห็นไหมเห็นพ่อโดนทำร้าย
พอลูกเข้าไปช่วยปั๊บเจ้าหน้าที่ฝั่งเทศบาล
พาคนมาเสริมอีกเอาก็รุมรุมรุมรุมกัน
หลังจากนั้นนะแยกย้ายแล้วฝั่งเจ้าหน้าที่ก็หนีไปแบบเร็วเลยค่ะ
ทีนี้ฝั่งกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ได้รับบาดเจ็บใช่ไหม
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจที่สพเมืองชนบุรี
ตำรวจบอกแบบนี้ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวตำรวจจะต้องเรียกทั้งสองฝ่าย
ฝ่ายสอทอเอามาคุยก่อนแล้วก็ฝ่ายคนเจ็บ
พ่อค้าแม่ค้าที่ได้รับบาดเจ็บคนห้ามที่ได้รับบาดเจ็บ